หนึ่งในวิธีการรักษาคือการให้เคมีบำบัดหรือให้คีโมนะฮะ
ซึ่งโดยทั่วไปก็มักจะมีอาการผมร่วง
ก็ต้องตัดแต่งทรงผมกันใส่วิกกัน
รวมถึงบางท่านก็ตัดสินใจโกนผมซะเลยนะ ครับ ค่ะ
เพราะต้องใส่วิกเรามีเรื่องน่าประทับใจ
เกิดขึ้นเกี่ยวกับการให้คีโมบำบัด

ที่ซอยลีลาถนนบางแสนสายใต้สี่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ
ไปพบกับนายยุทธนาจันทุมาอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของร้านในคลิปนี้
บอกจะเข้ามาตัดผมมาตอนแรกก็เล็มนิดเล็มหน่อยแต่มาครั้งที่สองเนี่ยมาตัด

เหลือข้างบนไว้หน่อยเพราะว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง
ต้องให้เคมีบำบัดหรือให้คีโมนะครับต้องใส่วิกอยู่แล้ว
ช่างก็เลยแนะนำบอกว่าน้องน้องโกนดีกว่า
เพราะจะได้ใส่วิกได้สวยกว่าน้องตกลงใจโกน
หลังจากโกนเสร็จพี่ก็บอกว่าพี่โกนเป็นเพื่อน
อยากจะให้กำลังใจกำลังใจน้องที่ป่วยจะได้รู้ว่ามีเพื่อน
แล้วไม่ได้มี น้องคนเดียว นะที่ โกนผมนะครับเออเดี๋ยว แกมาใหม่
ช่างผู้หญิงในร้านอ้าวโกนด้วยให้กำลังใจน้องด้วยอีกคนเลยฮะ มันไม่ค่อยมีผมแล้ว
ผมไม่รู้จะพูดยังไงส่วนตัวผมแล้ว
ผมชอบชอบแสดงออกมากกว่าพูดให้กำลังใจอย่างเงี้ย
ใช่ครับทำไงก็ได้เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่เป็นแบบนี้คนเดียวนะอะไรอย่างนี้

เป็นคลิปที่เป็นไวรัลเลยนะคะให้กำลังใจผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งคลิปนี้นะคะ